บนท้องถนนนะคะแต่ว่าจะพาไปดูเหตุการณ์นี้
ที่ทำให้คนขับรถคันนี้เขาตกใจว่าเอ้ยผีหลอกหรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านหน้าตัดหน้ารถ
แต่กลายเป็นว่าเอ้าไม่มีคนขี่ซะอย่างนั้น

คุณดูสิมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ารถไปแล้วไหนอะ
อ้าวแล้วมาจากไหนด้วยนี่โอ้โหข้ามเลนมาเลย

คนขี่ไปไหนคนขี่หายไป่ ไหนใช
เนี่ยค่ะทำให้คนขับรถคันนี้เขาตกใจสองเด้งเลยคุณผู้ชมค่ะ
เด้งแรกตกใจแรกคือมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตัดหน้าไปเนี่ย
ตัดหน้าก็ตกใจแล้วบีบแต่ เตือนไปแล้วหนึ่ง ค่ะ อื
สะดุ้งแรงอีกรอบเฮ้ยมองไปชัดๆ
มอเตอร์ไซค์มันไม่มีคนขี่ นี่ไงพีคกว่าอีกไง
คือไม่มีคนขี่มา ค่ะ แล้วแล้วมายังไงนะคะมา จากไหนนะคะ
คุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็เล่าบอกว่าแล้วดูสิเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนดึกด้วยไง
กลางดึกวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ
ขณะที่พ่อของแฟนเธอเนี่ยขับรถกลับจากงานศพด้วย อืม
เกิดตอนดึกด้วยกลับจากงานศพด้วย
อยู่ดีไปเจอมอเตอร์ไซคันนี้สีดำปริศนา
เลี้ยวตัดหน้าอย่างกระทันหันคนขับบีบแต่เตือนเลยค่ะ
แล้วก็หักหลบแต่ที่ชวนขนลุกเลยแล้วก็ตั้งคำถามเลย
แล้วคนขี่อยู่ไหนนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งจินตนาการกันไปไกลมาเฉลยกันหน่อยละกันนะคะ
สรุปเรื่องของเรื่องนี้ก็คือมอเตอร์ไซคันนี้มีคนขี่ค่ะ
แต่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบห้าปีคุณ

แล้วดูสิสภาพขนาดนี้ เมาไม่เมาเมาไม่เมา ค่ะ
เมาสิคะเมามากด้วยระหว่างทางเนี่ยขี่รถคันนี้มา
แล้วก็ร่วงลงไปนอนกลางถนนค่ะแล้วก็ปล่อยตัวรถมอเตอร์ไซค
ให้วิ่งไปตามยฐากรรมสรุปเจ้ามอเตอร์ไซคันเมื่อกี้
ก็วิ่งผ่านหน้ารถคันที่เห็นน่ะนะคะ ส่วนเจ้าตัวนะคะ
คนขี่รถพลเมืองดีพาไปส่งปั๊มน้ำมันแล้วก็ทำแผลให้
ซึ่งเจ้าตัวไม่ ไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลก็เลยพาส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
เมาไม่ขับนะคะแต่เหตุการณ์นี้เหมือนมอเตอร์ไซค์จะกลับเองเลยอะ เออ